พูดถึงเรื่องเด็กติดรถกันหน่อยค่ะ
คุณสุภาษาราวันก่อนเราเพิ่งเล่าให้ฟังที่สงขลา
ที่บอกว่ามีเด็กติดรถแล้วแม่ไม่ให้แงะถูกไหม
กลัวว่ารถจะเป็นรอยรถจะเสียหาย
ทีนี้มีอีกแล้วเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้เนี่ยแม่จะลงไปซื้อของก็เห็นว่าเออแม่จะลงไปแป๊บเดียว

ล็อกด้วยนะลูกเดี๋ยวคนอื่นมาเปิด
แม่ก็สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เอาไว้แล้วไปซื้อของ
ปรากฏว่าลูกหลับคุณผู้ชม

เนี่ยดูสิเคาะกระจกเรียกแล้ว
ตื่นตื่นลูกเปิดประตูเปิดล็อกให้แม่หน่อย

น้องเนี่ยเป็นน้องหกขวบนะคะ

คือกู้ภัยก็ต้อง เอาอุปกรณ์ต่างมาช่วยกันเปิดประตูรถ

แล้วก็เห็นไหมที่เบาะเด็กนอนหลับอยู่อะค่ะ
ทีนี้ประตูมันล็อกทั้งหมดเลย
ตอนที่กำลังช่วยแงะช่วยกันเปิดประตูเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ก็เคาะเคาะเคาะเรียกไอ้หนูตื่นลูกตื่นลูก
แต่ว่าน้องที่อยู่ในรถชื่อว่าน้องเฟรมค่ะ
คุณผู้ชมหกขวบนะเป็นลูกของเจ้าของรถเนี่ย

เจ้าหน้าที่เขาก็ใช้เวลาอยู่ไม่นานเท่าไหร่นะ
สามารถปลดล็อกกรอนประตูออกมาได้

ยังหลับอยู่ค่ะ หลับลึกมาก
ขนาดเปิดรถแล้วน้องก็ยังไม่รู้เรื่องอะค่ะ
จนแม่ต้องไปเขย่าตัวเฟรมลูก
คือน้องงวงเงียขึ้นมาคืองงอะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนมาเยอะแยะขนาดนี้
ผมไม่รู้เรื่องเลย แม่ไปพาเพื่อนมาเยอะจัง

คุณแม่ของน้องเฟรมก็คือคุณแม่สุพิชยาชาวบนนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยแม่มาซื้อของที่ห้างนี้ประจำทุกวันเลย
แต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมไงก็เลยพาน้องเฟรมมาด้วย
แล้วก็บอกว่าให้น้องเฟรมรออยู่ที่รถ
แม่ก็หวังดีว่าเออเดี๋ยวลูกจะร้อนเลยติดเครื่องแล้วก็เปิดแอร์เอาไว้
แล้วบอกกับน้องเฟรมบอกว่าเฟรมแม่ลงไปแป๊บเดียวล็อกประตูนะลูก

เล่นโทรศัพท์รอไปปรากฏปั๊บแม่ไปซื้อของกลับมาถึงรถ
ลูกหลับค่ะหลับสนิทเลยเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนะคะ
ทีนี้พอเราเล่าข่าวนี้ นึกย้อนไปถึงวันก่อน
เราเล่าข่าวที่หาดใหญ่สงขลากรณีที่มีเด็กติดอยู่ในรถ
แล้วแม่ก็ไม่ยอมให้พลเมืองดีมาทุบกระจกใช่ไหม
เขาไปปลดรีโมททางไกลคือเรื่องนี้มีความคืบหน้าด้วยนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าจริงแล้วบริษัทไม่ได้ปลดรีโมททางไกลให้นะ
เพราะในทางปฏิบัติในความเป็นจริง
มันทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ไอ้ที่มันปลดล็อกได้เนี่ย ค่ะ
มันเกิดจากเจ้าของรถปลดล็อกเอง
งงไหมล่ะปลดจากไหนปลดผ่านแอปพลิเคชันค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำคุณแม่ถ้างั้นคุณแม่ทำตามนี้ดีไหม
ก็อย่างที่คุณผู้ชมหลายคนเห็นเห็นไหมมือแม่จะถือโทรศัพท์มือถืออยู่
คือแม่เนี่ยไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้เล่นเกมนะ
แต่ว่าระหว่างที่ทุกคนกำลังรุมช่วยเด็กกำลังจะพยายามที่จะเอาเด็กออกมาเนี่ย
แม่กำลังพยายามปลดล็อกจากแอปพลิเคชันนั่นเอง
ดังนั้นก็เลยเอาข่าวนี้มานำเสนอนะคะ
แต่มันเป็นระบบอัจฉริยะที่เชื่อมต่อมากับในรถอยู่แล้ว